รื่องของการรักษาคือรอไม่ได้นะ
รอรถรอเตียงรออะไรไม่ได้
แต่ถ้ารักษาที่บ้านมันต้องมีอุปกรณ์เข้าไปถึง

ก็เลยเกิดภาพความร่วมมือของทุกภาคส่วน
แล้วหนึ่งในนั้นก็คือนี่เลยค่ะคุณผู้ชม
ร่วมต่อลมหายใจให้กับผู้ป่วยโควิดสิบเก้านะคะ
นำโดยคุณยุทธศักดิ์ภูมิสุรกุล
ส่งมอบเครื่องผลิตออกซิเจนจำนวนหนึ่งร้อยเครื่อง

เพื่อส่งต่อให้กับผู้ป่วยโควิดสิบเก้าที่ลงทะเบียน
ขอความช่วยเหลือไว้กับทางเพจอีจันทร์นะคะ

เพื่อสนับสนุนการทำงานของทีมแพทย์
อาสาสมัครมูลนิธิต่างด้วยนะครับ

ก็ที่ผ่านมานะฮะนับตั้งแต่เกิดโควิดระลอก
ในช่วงเดือนเมษายนปีนี้จนถึงปัจจุบันนะคุณ
คือเซเว่นอีเลเว่นได้ช่วยเหลือสนับสนุนด้านต่างผ่านโครงการ
ชื่อโครงการเขาดีมากคนไทยไม่ทิ้งกัน

แล้วก็มอบเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์
มอบเจลสเปรย์แอลกอฮอล์น้ำดื่มของใช้จำเป็น
ให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบางนะครับ
ไปจนถึงการจัดแคมเปญอะไรรู้ไหมครับ
จัดแคมเปญร่วมด้วยช่วยค่าครองชีพดีมาก
ลดราคาสินค้าจำเป็นแล้วก็ช่วยคนไทยฝ่าวิกฤตโควิด
สิบเก้า เยี่ยมเลยนะคะ ทั้งหมดนี้ค่ะ คุณผู้ชมเซเว่น
มีเป้าหมายหลักคือการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับแพทย์
พยาบาลพี่น้องประชาชนชาวไทยทั่วประเทศเลยนะคะ
ได้ผ่านพ้นวิกฤตโควิดนี้ไปด้วยกัน
ตามปณิธานขององค์กรคือร่วมสร้างสรรค์และแบ่งปันโอกาสค่ะ

เพราะการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิดรอไม่ได้จริง
แล้วก็เกิดเป็นความร่วมมือต่างของทุกหน่วยงานนะครับ